มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับชายคนหนึ่งอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ
อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็บอกที่บ้านว่าเดี๋ยวจะเข้าไปตัดไม้ทำฟืนหน่อย
ถือเลื่อยยนต์เข้าไป หายไปคืนนึง ตามหากันไม่เจอนะ
ออกมาหาไม่ได้ด้วยเพราะว่าติดเคอร์ฟิลล์นะครับ
จนกระทั่งรุ่งเช้ามาเจอเป็นศพฮะถูกต้นไม้ทับเสียชีวิตแบบนี้
นี่ครับ เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเขียดเหลืองหมู่เจ็ด
ตะบนปอพานอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
นี่สพเมืองร้อยเอ็ดได้รับแจ้งเหตุนะครับเลยมาตรวจสอบนะฮะ
หลังจากที่ผู้ใหญ่บ้านบอกว่ามีลูกบ้านออกมาตัดไม้ทำฟืน
กลางทุ่งนาทางด้านทิศตะวันออกของบ้านเขียดเหลือง
แล้วก็ถูกต้นไม้เนี่ยหักโค้นลงมาทับเสียชีวิต
พบว่าผู้ตายชื่อนายสุขสรรค์วิรินภัยอายุสี่สิบเก้าปีนะครับ
เป็นชาวบ้านเขียดเหลืองชาวบ้านในพื้นที่
ต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นใหญ่นะฮะก็ทับเข้าที่คอกับไหล่ข้างซ้าย
แล้วก็มีเครื่องมือที่เป็นเลื่อยยนต์ของผู้ตายเนี่ย
ตกอยู่ข้างตัวด้วยก็เสียชีวิตอยู่ในสภาพลักษณะแบบนี้
ญาติของผู้ตายนะครับบอกว่านายสุขสรรค์ออกจากบ้านมาตอนบ่ายสามของเมื่อวานนี้
เมษายนนะครับบอกว่าจะออกไปตัดไม้ เพื่อเอามาทำฟืน
โดยออกไปเนี่ยบอกว่าจะไปตัดไม้ตามที่นาของเพื่อนบ้านนะ
ก็เดี๋ยวจะไปขอเขาแล้วก็ขอตัดตามที่นาของเพื่อนบ้าน
หลังจากนั้นก็หายตัวไปเลยนะคือพอเย็นพอค่ำก็ยังไม่กลับบ้าน
เขาก็ออกตามหากันนะครับทั้งผู้ใหญ่บ้านทั้งชาวบ้าน
หากันทั้งคืนเมื่อวานนี้จนถึงสี่ทุ่มก็ยังไม่เจอ
ทีนี้พอสี่ทุ่มแล้วเขาก็ต้องล้มเลิกการค้นหาแล้วก็กลับเข้าบ้านกันก่อน
เพราะมันมืดด้วยหาไปก็อันตรายแล้วมันก็เข้าช่วงเคอร์ฟิลล์แล้วนะฮะ
พอเช้าก็ออกมาตามหากันต่อถึงมาพบว่าถูกต้นไม้ทับเสียชีวิตไปแล้ว
ผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะครับซึ่งทางญาติไม่ติดใจสาเหตุการตาย
วันนี้คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ก็จะเห็นว่าเป็นทุ่งนากว้างแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็มีต้นไม้เป็นต้นรังอยู่กลางทุ่งนา บริเวณรอบต้นรังก็มีกิ่งไม้ที่ถูก ผู้ตายตัดลงมาเนี่ยวางอยู่เต็มพื้นเลย
คาดว่าคงมาตัดที่เนี่ยแหละฮะ
ภรรยาของผู้ตายชื่อนางสาวสุวรรณาอายุสามสิบเก้าปีนะครับ
เป็นคนพบศพคนแรกเลยด้วยบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เมื่อวานนี้สามีได้ออกจากบ้านมาบอกว่าจะไปทุ่งนานะ
แต่สามีก็ไม่ได้บอกนะตอนนั้นว่าจะออกไปตัดไม้นะครับ
แต่เขาบอกกับญาติของเขาว่าจะไปตัดไม้นะครับ
จนสามทุ่มห้าสิบ จะเข้าเคอร์ฟิลล์แล้วเมื่อคืนนี้สามียังไม่กลับบ้าน
ก็เลยโทรไปหาก็ไม่รับสายก็เลยออกไปดูที่ปั๊มแก๊ส
เป็นปั๊มที่สามีเนี่ยทำงานอยู่ก็ไม่เจอด้วยความเป็นห่วง
ก็เลยโทรหาพ่อนะฮะเพื่อปรึกษาว่าจะเอายังไงดี
พ่อบอกว่าให้อยู่บ้านไปก่อนเดี๋ยวรอดูก่อน
เพราะมันจะสี่ทุ่มแล้วออกไปเดี๋ยวจะติดเคอร์ฟิลล์
แต่ว่าอีกมุมนึงเนี่ยญาติเขาก็ช่วยกันตามหากับผู้ใหญ่บ้าน
แต่ก็ไม่เจอนะครับจนกระทั่งตอนเช้าเธอบอกว่า
เธอก็เลยออกไปตามหาสามีแล้วก็เลยมุ่งมาที่ทุ่งนาแห่งเนี้ย
แล้วก็มาเห็นว่าสามีนอนเสียชีวิตในสภาพถูกต้นไม้ขนาดใหญ่ทับอยู่
ตอนนั้นเธอก็ไปเอากิ่งมงกิ่งไม้ออกจากร่างสามีด้วย
แล้วก็โทรแจ้งญาติแล้วก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านกัน
ก็เห็นคนมีคนอยู่ก็เลยวิ่งวิ่งไปดู
ก็เห็นขอนไม้อยู่ ทับอยู่ใช่
ทับแนวแนวแนวยาวอย่างนี้เนอะแล้วก็ฝัง

ทับอยู่ฝั่ง ไปถึงก็

ดึงภาพ เป็นไงพี่ตกใจไหมครับ? ใช่ดึงไม้ออก
ดึงไม้ออกก็โทรศัพท์หาญาติเลย

เพราะว่าก็เป็นอุบัติเหตุเนอะ
เราก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรก็เซเหมือนกันเนี่ย
แต่ก็เราก็ต้องพยุงไว้เพราะว่าเราก็มีลูกอยู่เนอะ

ก็จะสู้อยู่สู้ต่อเพื่อลูก
นี่ฮะก็คาดว่าผู้ตายก็คงจะขึ้นไป
เอาเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยตัดกิ่งไม้
แล้วเลื่อยเนี่ยมันไปติดกับกิ่งไม้
ก็คงจะลงมาแล้วใช้มีดพระไปตัดอีกฝั่งหนึ่ง
พอกิ่งมันหักนี่มันก็โค้นลงมาทับนะครับ

พ่อนี่อายุเจ็ดสิบสี่ปีแล้วบอกว่ามีลูกสามคน

เป็นคนขยันทำงานมาก

ลูกชายจะมีครอบครัวก็ยังมาดูแลที่บ้านอยู่
วันนี้ลูกชายเสียชีวิตแล้วก็เสียใจมาก

แต่ก็ต้องยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น
ก็อยากให้วิญญาณของลูกชายไปสู่สุขติ
มันไป ไปเอาเรียไปตัดใหม่ตัด ลงมาห้อนเจ้าคนห้อนลงมาห้อนลงมา
ตอนผมไงซอกิ้งไง อยู่เทิงเทิงมันไปงัดงัดมันก็ถึง ฆ่าคนลง
ถ้าลงคนก็สิลงก่อนว่านี่ไม่ก็สิไปทับมันเนาะ
ลูกเอ้ยไปดีสมสุขเด้อไปคุณละ ไป สวรรค์สันฟ้าคุณละ
พระอภิษฐรรมศพคืนแรกให้กับผู้ตายนะครับ
จะชาปนกิจศพวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะฮะ